เวลาเราขับรถเนี่ยนอกจากจะต้องระวังคนข้ามแล้ว
ก็จะต้องระวังเรื่องของสิงสารสัตว์ต่างด้วย
มีควายมีวัวมีหมาใช่ไหมหลัก

อะไรอะ

คือคนขับเนี่ยพยายามเบรกแล้วแต่เบรกไม่อยู่นะคะ

ทุกอย่างมันเกิดขึ้นค่อนข้างแบบปัจจุบันทันด่วนมากเลย
ก็เลยเบรกไม่อยู่ชนมันอย่างจังเลยนะคะ
บาดเจ็บสาหัสค่ะนี่แต่ไม่ตายนะคะ

เจ้าของรถซุปเปอร์คาร์คันนี้ชื่อว่าคุณเบค่ะ
เป็นยูทูบเบอร์สายแคสเกมนะคะบอกว่า
เอาคลิปนี้มาโพสต์มาในเฟซบุ๊คส่วนตัวแล้วก็เล่าด้วยบอกว่า
ขณะขับรถซุปเปอร์คาร์เชฟโรเล็ตคอเวส
เออราคาเท่าไหร่อะ โอ้น่าจะหลายล้านอยู่อะ
หลักสิบล้านก็มีใช่ไหมนี่แหละค่ะ
เลนกลางด้วยความเร็วสักประมาณแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงคือบวกนะ

เนี่ยจู่ลิงมันออกมาข้างทางนะคะ
จะหักซ้ายก็ไม่ได้หักขวาก็ไม่ได้เพราะมีรถก็ตามมาแล้วยังไงตีอะยังไงดีอะ
สุดท้ายตัดสินใจถอนคันเร่งในเสี้ยววินาที
แล้วก็พยายามเบรกนะคะแต่เบรกไม่อยู่ชนเข้าอย่างจังเลยค่ะ

ถ้าเกิดหักหลบนี้อาจจะกลายเป็นอุบัติเหตุอย่างอื่นไปได้นะคะ
นี่ค่ะสุดท้ายแล้วลิงเองก็บาดเจ็บสาหัสนะคะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่อุทยานได้มีการนำลิงตัวนี้ไปรักษาอาการเจ็บแล้วนะคะ
แขนมันหักแต่รักษาได้ต้องดามแขนให้มีการคือประสานกันนะคะ
ส่วนคุณเบย์เจ้าของรถก็บอกว่าติดต่อขอดูแลเรื่องของค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่มีค่าใช้จ่ายเนื่องจากว่าอยู่ในความดูแลของหน่วยงานรัฐ
ตอนนี้ภาวนาให้ลิงหายดีแล้วก็ปล่อยมันคืนสู่กลับธรรมชาติต่อไปด้วย
ใช่ แล้วก็เชฟโรเลตคอเวตสีแดงเลยใช่ไหม ค่ะ